ส่วนคดีนี้ค่ะที่นครปฐมมีความคืบหน้าจับคนร้ายได้แล้วนะคะ
คดีนี้คุณผู้ชมช่วยกันส่งข้อความตั้งข้อสังเกตมาตั้งแต่เราเริ่มต้นเล่าเรื่องนี้เลยอะค่ะ
ที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูอะค่ะอันนี้คือผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมจำได้นะคะภาพนี้นะคะ
ที่คุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะเป็นมือปืนรับจ้างหรือเปล่าเอ๊ะตกลงแล้วมันเป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่น
ที่ผู้ตายกำลังจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านกุมภาพันธ์ปีหน้าหรือเปล่า
หรือเป็นเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์เพราะว่าดึงสร้อยคอทองคำสามบาทของผู้ตายไปด้วย
เราช่วยกันตั้งข้อสังเกตเอาไว้เยอะมากแต่สุดท้ายรู้ตัวแล้วว่าคนร้ายคือใคร
ออกหมายจับและจับได้แล้วด้วยแต่ประเด็นคือคนร้ายยังไม่ยอมบอกเลยนะ
มูลเหตุจูงใจมันคืออะไรนะยังไม่พูดอะไรยังไม่พูดถึงเลยนะคะ
ยังไม่มีรายละเอียดออกมาแต่มาดูก่อนค่ะว่าคนร้ายคือใคร
คนร้ายที่ก่อเหตุตามภาพนี้นะคะ ชื่อว่านายนัทเศษบุญรอดอายุ สามสิบหก ปี
เป็นชาวบ้านพื้นที่หมู่สิบตำบลหนองกระทุ่มอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ก็คือคนในพื้นที่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในพื้นที่หมู่แปด แต่คนร้ายเนี่ยอยู่หมู่สิบ นี่นะคะ ครับ
ตอนนี้เนี่ยคือตำรวจบอกว่าจับได้แล้วออกหมายจับเมื่อตอนบ่ายใช่ไหมคะ

ข้อหาตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลย
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธปืน
ใช้ยานพานะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือพาทรัพย์
ไปเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และเรื่องของการมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองนะคะ
นี่คือข้อหานะคะไปจับได้ที่บ้านค่ะ
ในพื้นที่หมู่เก้านะคะ
ก็ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
นู่นหนีไปราชบุรี แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าจับได้แล้วแต่เขายังไม่บอกว่ามูลเหตุจูงใจมันคืออะไร
ตอนนี้ก็ต้องเค้นสอบปากคำอย่างละเอียดนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ทีนี้ค่ะขอเล่าย้อนนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนจะจับนายนัทเศษผู้ต้องหาคนนี้ได้
เมื่อตอนเช้า ชาวบ้านหมู่แปด ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ก็คือท้องที่พื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชม ไปรอดูหน้าคนร้ายที่ก่อเหตุยิงนายประดิษฐ์อินทนินผู้รับเหมา
ก่อสร้างจนเสียชีวิตนะคะเขาไปรอดูกันใหญ่เลย

เพราะเขาได้ข้อมูลมาไงฮะว่าตำรวจเนี่ยจะจับได้แล้วเดี๋ยวจะเอาตัวมาทำแผนแล้ว
หลายคนก็เลยมารอดูแบบนี้เพราะเขาเชื่อว่า
มันอาจจะเป็นเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หนึ่งในเพื่อนสนิทของนายประดิษฐ์ผู้เสียชีวิตบอกว่า
เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีความขัดแย้งกันอยู่ก่อนแล้ว
มั่นใจว่าเกี่ยวกับเรื่องของการลงสมัครผู้ใหญ่บ้าน
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเนี่ยรู้แค่ว่านายประดิษฐ์จะลงสมัคร
แต่เอาจริงนะนายประดิษฐ์ไม่ได้บอกใครนะ

ไม่ได้บอกใครเลยนะคะว่าจะลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านอะ
มีแต่เพื่อนสนิทสนิทเท่านั้นที่รู้
ดังนั้นถ้ามันเป็นประเด็นนี้มันก็ต้องเป็นคนใกล้ชิดที่มาก่อเหตุ
ยืนยันว่านายประดิษฐ์ไม่เคยมีปัญหากับใคร
ชาวบ้านรักมากเป็นคนดีชอบช่วยเหลือชาวบ้านมาก
เพื่อนคนนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุยังเจอหน้าทักทายกันอยู่เลย
แล้วก็เห็นผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันนะ
ก็นั่งอยู่พอลุกจากวงไปไม่นานปุ๊บก็เกิดเหตุ
นี่นะคะ เมื่อวานนี้จำได้ใช่ไหมคะที่เราเล่าเรื่องนี้ไปค่ะ
คุณผู้ชมค่ะก็คือที่มีอดีตผู้ใหญ่บ้านมาบอกค่ะ
มาให้ข้อมูลว่าเนี่ยคนนี้ที่คุยกับทีมข่าวของเราตั้งแต่เมื่อวาน
ที่บอกว่าทีมผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันนี้แหละ
ก็ชวนถึงขั้นเรียกว่ายุเลยก็ได้ยุให้นายประดิษฐ์ผู้ตายลงสมัครผู้ใหญ่บ้าน
ครับ แต่ก่อนหน้านี้มีประวัติเกี่ยวข้องกับคดีจำนำข้าวแล้วขาดคุณสมบัติไป
ทีมข่าวเลยไปถามเพิ่มเติมไอ้ประเด็นนี้แหละ
เพราะเขาบอกว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของชิงเก้าอี้ผู้ใหญ่บ้าน
เพราะว่าตัวนายประดิษฐ์เองขาดคุณสมบัติตั้งแต่ต้น
ทีมข่าวไปคุยกับผู้ใหญ่ชัยวัดแซ่อึ้ง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดนะคะก็คือผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบัน
ผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันบอกว่า
ที่อดีตผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเมื่อวานเนี้ยอ่า
ไม่จริง คือเอาจริงนะการลงสมัคร
ชิงเก้าอี้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นความตั้งใจของนายประดิษฐ์อยู่แล้ว ครับ
ที่ผ่านมาชาวบ้านมีปัญหาอะไรนายประดิษฐ์ไปช่วยตลอด
วันเกิดเหตุเนี่ยผู้ใหญ่ชัยวัดคนนี้คนที่ให้ข้อมูลกับเราวันนี้
บอกว่ายืนยันได้เลยว่ามีการคุยกัน
เรื่องแผนพัฒนาหมู่บ้าน ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน
คุยกันปุ๊บก็ขอตัวแยกย้าย
มาถึงบ้านได้แป๊บเดียวโอ้โหได้ยินเสียงปืน
ดังขึ้นลูกบ้านโทรมาแจ้งว่านายประดิษฐ์ถูกยิงตาย
ผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันคนนี้ยังบอกเลยว่าเสียดายมากนะ
คือผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจแบบเป็นจิตอาสาจริง
อยากจะลงสมัครตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเพราะเขาอยากช่วยเหลือลูกบ้านจริง
ตายเขาก็ตั้งใจจะลงสมัครนะครับ อันนี้ อ๋อ

ลงได้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้มันยังไม่ถึงกำหนดมันต้องปีนะ
เพราะเขาจะลงสมัครเองเขาก็บอกว่าถ้าได้ไม่ได้ก็คือว่าเขา
ก็ขอลงเองก็เหมือนพูดกับแฟนเขาก็พูดบอกว่า
ก็เขาขอครั้งนี้ครั้งสุดท้ายครับผม ได้ ค่ะ
ไม่ได้ก็ก็จะหยุดเสียดายค่ะเสียดาย
ก็ยังนั่งคุยกันเรื่องเขาก็ดีเขาชวนเขาทำอะไรก็คือก็ทำด้วยกันอะไร
คุณผู้ชมค่ะคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา
ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นสถานที่จัดงานศพในวันนี้
เป็นคืนที่สามแล้วนะคะจะมีพิธีชาปนกิจในวันอาทิตย์
คุณระวีการได้คุยกับน้องสาวของผู้เสียชีวิตค่ะ
เป็นน้องสาวคนที่สองนะคะเธอก็เล่าว่าทางบ้านเนี่ยยืนยันว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยเอาจริงเลยนะเตือนพี่ชายตลอดเลย
ว่าอย่าลงสมัครผู้ใหญ่บ้านเลย เตือนจนห้ามเลยแหละว่าห้ามเถอะ
ไม่ลงสมัครได้ไหมเพราะว่าต้องแบ่งเวลาของทางที่
จะต้องมาดูแลครอบครัวอะไรแบบนี้ไปช่วยเหลือชาวบ้าน
แต่พี่ชายบอกเลยว่าน้องไม่รู้หรอกว่าหมู่บ้านเนี้ย
ยังต้องการการพัฒนาอยู่นะ นี่นะคะ
คือพี่ชายเธอเป็นคนที่จิตอาสาจริงอยากจะช่วยเหลือลูกบ้านจริง
เขาจิตอาสามานานแล้วใครให้ทำอะไรให้ช่วยอะไรในชุมชนเนี่ย
ช่วยตลอดขนาดไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านอะ
ก็เหมือนเป็นไปแล้วอะเพราะช่วยทุกคนจริง
น้องสาวบอกว่าการสูญเสียในครั้งนี้ทุกคนในครอบครัวเสียใจมากนะคะ
ต้องมาเห็นภาพหลานสาววัยสามขวบเรียกหาพ่อทุกวัน
เด็กอะค่ะก็พูดว่าอยากให้พ่อไปนอนกับหนูในบ้าน
แล้วเดินไปที่โรงเย็นนะคุณผู้ชมจะเปิดโลง
เด็กไม่รู้นะคะสามขวบจะเปิดโลงเข้าไปหาพ่อ
แล้วบอกว่าอยากให้พ่อไปนอนกับหนูในบ้าน โอ้โหทุกคนบอกว่ามันเป็นภาพที่สะเทือนใจจริงๆ
ตอนนี้ครอบครัวก็เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจนะคะ
พอจับได้แล้วแบบนี้ก็อยากให้พิจารณาขั้นต่อไปก็คือ
อย่าให้ประกันตัวออกมานะ เพราะว่าเหตุการณ์มันอุกอาจมากโหดเยี่ยมมากนะ
จริงนัดเดียวก็เกินพอแล้วนะนี่ยิงซ้ำจนแบบโอ้โหจนเขาเสียชีวิตคาที่แบบนั้น
พี่ชายไม่ได้อยากจะเป็นผู้ใหญ่ที่ลงก็อย่างที่ได้แจ้งชี้แจงไปแล้วว่า
เขาทำด้วยจิตอาสาด้วยความตั้งใจที่จะพัฒนาหมู่บ้าน
แม้กระทั่งทุกวันนี้เขาจะเป็นไม่ได้เป็นเขาก็ทำงานเพื่อสังคมอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้น ไม่ต้องมีใครมายุโยงไม่ได้มองว่าอะไรไม่เคยคิดว่า
ไม่ได้มองว่ามันจะมีการขัดแย้งหรือว่าจะมีการแย่งชิงอะไรอย่างนี้
ไม่เคยคิดนะไม่เคยคิดว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้
ก่อนที่พี่ชายจะถูกยิงเสียชีวิตนะคะครอบครัวยืนยันว่าวันนั้นเป็นวันหยุด
พี่ชายตื่นมาออกไปตัดผม แล้วก็ไปหาซื้อวัตถุดิบมาทำกับข้าวให้ทุกคนในครอบครัว
คนในครอบครัวบอกว่าเออมันก็แปลกเนอะทุกครั้งเนี่ยพี่ชายจะทำกับข้าวแบบรสจัดจ้าน
แต่วันนั้นน่ะวันที่เกิดเรื่องเนี่ยทำกับข้าวแล้วโอ้โหถึงขั้นแม่ทักว่าทำไมลูกทำกับข้าวจืดแบบนี้
ทีนี้ค่ะผู้ตายตอบกลับแม่ไปว่า กลัวพ่อกับแม่กินไม่ได้ก็เลยทำจืดๆให้พ่อกับแม่ได้กิน ครับ
แล้วก็เอากับข้าวไปกินต่อที่ร้านขายของชำก็คือจุดเกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่
นี่นะคะ คนร้ายไม่พูดเลยนะฮะ ยังไม่บอกค่ะว่าสาเหตุอะไรค่ะ
ก็อยู่ที่ว่าตำรวจจะขยายผลในการสอบปากคำได้อย่างไรใช่ไหมทำเองหรือว่ามีใครบงการอยู่เบื้องหลังหรือไม่อย่างไร